ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วกันบ้างนะครับ

เพราะว่าตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนประดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือ

โดยคุณบินบรรลือฤทธิ์เองพร้อมด้วยคุณไทยเอกพันธ์

ก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นำเรือแล้วก็สิ่งของลุยน้ำลุยท่าเข้าไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์
นำอาหารนำน้ำนำนมนำเทียนไข
ยากันยุงยาแก้อายอุปกรณ์ทำแผล
ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการที่ประชาชนจะได้ใช้
ขณะที่ติดอยู่ในบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมนะฮะ
ชาวบ้านก็ดีอกดีใจถือว่าได้รับกำลังใจได้รับสิ่งของ
แต่ที่สำคัญชาวบ้านบอกโอ้โหเดือดร้อนเหลือเกิน
อยู่ในสภาพที่แบบโอ้โห ถ้าไม่มีการช่วยเหลือเข้ามา

คุณผู้ชมไปดูภาพของพี่บินพี่ไทยนะครับ
เขาลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่สะแก้วนะครับ
เอามาสักสี่ห้าแพ็คเลย เนี่ยดูให้ดูนะ ขยะเนี่ยเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ที่เรายืนตรงนี้ไง เมื่อกี้ที่เรายืนตรงนี้ ตรงนี้ครับ เยอะมากมากครับ นะครับค่อยๆแตะมาครับ พี่ค่อยๆแตะครับเยอะมากครับ ยากันยุงสำคัญกับเทียน

อย่า ทำแผล
นี่แหละครับก็ลุยน้ำไปตะโกนถามไป
ชาวบ้านอยากได้อะไรฮะเจ้าหน้าที่เอาเอาไปส่งหน่อยนะฮะ

พอตอนเช้าทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ถามพี่บินเป็นไงบ้างพี่บินไปลุยน้ำท่วมนะฮะ

อำเภออรัญญประเทศมันน่าเป็นห่วงมากจริง
อย่างเมื่อคืนนี้ที่พี่ลงไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยนะครับ
ปรากฏน้ำมันลึกตั้งสามเมตร
จุดนะพี่ต้องลอยคอเกาะเรือ
คือพี่เนี่ยมันถือว่าเหยียบเท้าไม่ถึงพื้นเลยคุณ

แต่สิ่งหนึ่งคือต้องรีบรีบเข้าไปช่วยเหลือประชาชน
โดยเฉพาะประชาชนที่มีบ้านชั้นเดียว

แล้วก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนขึ้นชั้นสองไม่ได้

และเมื่อคืนนี้นะครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เข้ามาตัดไฟกลางดึก
ก็ต้องย้ายหม้อแปลงจนถึงเที่ยงคืนครึ่ง

สิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดพี่บินบอกแบบนี้
คืออยากให้น้ำลดเร็ว
และวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้กระจายกำลังช่วยเหลืออยู่นะฮะ
ซึ่งตอนนี้พี่บินพี่เอกพันธ์อาสาสมัครทุกคนบอกว่า
ขอดูสถานการณ์น้ำที่อำเภออรัญญประเทศสะแก้วก่อนนะฮะ
ถ้ามันยังไม่ลดชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือ
ก็จะปักหมุดจุดรอจุดช่วยเหลืออยู่ตรงนี้ไว้ก่อน
เพราะตอนแรกพี่บินบอกโอ้โหหลายพื้นที่น้ำท่วมอีสาน
อยากจะไปช่วยทุกที่เลยแต่ว่าถ้าตรงนี้น้ำมันยังไม่ลด
ก็ต้องเร่งช่วยเหลือชาวบ้านตรงนี้ก่อนนะฮะ
คือถ้าเกิดว่าไปดูอรัญญประเทศจุดเดียว
เห็นชาวบ้านบอกว่าเป็นน้ำท่วมใหญ่หนักที่สุดในรอบแปดปีเลยนะคะ
โดยเฉพาะที่ตลาดอำเภออรัญญประเทศ
เมื่อเช้านี้ค่ะระดับน้ำที่ท่วมในเขตตลาดเนี่ยได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทำให้น้ำท่วมในเขตตลาดอำเภออรัญญประเทศ
ตอนนี้ความสูงเฉลี่ยสักประมาณเกือบเมตรค่ะ

รถขนาดเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
สิ่งที่ได้แทนรถก็คือเรือค่ะ

หรือรถบรรทุกสูงเท่านั้นจึงจะสามารถขับไปในพื้นที่ได้
ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมเมืองอรัญญประเทศครั้งนี้เนี่ย
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้านะคะ
คาดว่าน้ำที่ท่วมในเขตตลาดอรัญญประเทศ
ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดลงแต่อย่างใด
เนื่องจากว่ามวลน้ำมหาศาลที่ไหลมาจากอำเภอวัฒนานครเนี่ย
ยังคงไหลเติมเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง

ก็คือพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านท่าข้ามตำบลท่าข้าม
ถูกน้ำท่วมสูงประมาณครึ่งเมตร
รถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาออกเข้าออกหมู่บ้านได้
เจ้าหน้าที่ต้องนำเรือท้องแบนเข้าไป
ช่วยเหลือราศดรที่ติดค้างอยู่ด้านในนะคะ
โดยเฉพาะเด็กคนชราและอพยพสิ่งของ
ที่มีค่าหนีน้ำท่วมค่ะ

ศูนย์การช่วยเหลือบริเวณหอนาฬิกา
โดยระดมกำลังมาช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แล้วก็ใกล้กันที่หน้าโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ก็มีประชาชนรวมถึงภาครัฐและเอกชน

ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้

เขาบอกว่าประชาชนทางตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสาน
วันนี้จะมีอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุม
ดังนั้นท่านต้องเตรียมตัวดูแลสุขภาพของตัวท่านเองนะครับ

แล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พาดผ่านอยู่

ดังนั้นช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
ภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะฮะ
สภาพอากาศแปรปรวนเหลือเกินบ้านเราในช่วงนี้นะครับ